เจ้ามุยธุรสินแดงดานะคะศูนย์หน้าทีมชาติไทย

ในเกมที่จะพบกับอีรักษ์ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียค่ะ
เจ้ามุยธุรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทย

ในช่วงเปิดฤดูกาลฟุตบอลไทยลีกในช่วงแรกค่ะ

มีชื่อติด ยี่สิบสาม ขุนพลนักเตะทีมชาติไทย
ในเกมที่จะพบกับอีรักษ์วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้

และกลับมาเรียกความฟิตในช่วงที่ผ่านมา
จนตอนนี้ถือว่ามีความพร้อมสมบูรณ์

ก็พร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมชาติไทยอย่างแน่นอนค่ะ
ครับก็ ถามว่าพร้อมไหมก็ก็คิดว่าตัวเองพร้อมครับ
ว่าจะเลือกใครลงมาเล่นว่าจะเล่นเล่นแบบไหนอะไรเงี้ย
ซึ่งผมว่ามันมันก็เป็นเกมที่หนักพอสมควรอะไรเงี้ยก็ใน
ขณะที่ธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทย
ก็เปิดเผยนะคะว่าตนเองและเพื่อนๆในทีมอยากจะลงเล่นเกมนัดนี้ค่ะ
เกมที่เจอกับอีรักษ์ในนัดล่าสุด
ก็ เน้นในในในส่วนกองกลางครับ
เพราะว่า ครั้งที่แล้วเหมือนกับการตัวรุกเขา

ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ออกบอลง่ายสำหรับอิรักอะไรอย่างนี้ครับก็
ก็ทุกคนก็ทำความเข้าใจดีครับ
โดยหลังจากจบเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

พบกับเกาหลีใต้ที่สนามสุพัชลาศัย
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ
ซึ่งเกมนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะคะ
จะเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สิบเก้า นาฬิกาค่ะ
ก่อนที่เกมจะคิกออฟ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ